ที่อีกหนึ่งคู่จิ้นแล้วกันข้ามมาวิกหมอชิดกันบ้างนะคะ
สำหรับหนุ่มไม้พัทรเดชแล้วก็สาวโบเมลดาค่ะใช่แล้วค่ะ
สำหรับคู่จิ้นคู่นี้นะคะอาจจะลุ้นไม่ขึ้นซะแล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดหนุ่มไม้พัทรเดชเขาออกมานั่งยันยืนยันนอนยันกันเลยนะคะ
ว่าสาวโบเมลดาเนี่ยเป็นเพียงแค่พี่น้องกันเท่านั้นจริงค่ะ
เป็นคู่จิ้นวิกหมอชิดที่มีแฟนคลับตามลุ้นตามเชียร์อยู่ไม่น้อย
สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มไม้พัทรเดชกับนางเอกหน้าหวานโบเมลดา
หลังจากทั้งสองมาประกบคู่กันผ่านจอแก้วจนมีแฟนละครอินไปตามบทบาท
แถมยังลุ้นไปไกลอยากให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่จริงตามรอยคู่รักรุ่นพี่หลายๆคู่ในวงการบันเทิง
งานนี้ไมค์ก็ยังคงปากแข็งยืนยันความสัมพันธ์กับคู่จิ้นรุ่นน้อง
ว่ายังคงเป็นน้องสาวที่สนิทที่คอยดูแลซึ่งกันและกันตามปกติ
รวมถึงหนุ่มไม้ยังขอชี้แจงเกี่ยวกับกระแสละครที่หลายคนมองว่า
หากเจ้าตัวเปลี่ยนนางเอกไปประกบคู่กับคนอื่นเจ้าตัวจะไม่เปรี้ยงนั้น
พระเอกหนุ่มยืนยันว่าไม่ซีเรียสอยากให้ดูที่ผลงานการแสดงมากกว่าค่ะ
ความสัมพันธ์เป็นพี่น้องครับดูแลกันในเรื่องที่พอดูแลได้ครับ
ยังยังครับต่างคนต่างทำงานมากกว่าน้องก็มีละครของน้องผมมีละครของผมฮะ จ
จริงตอนแรกก็แอบกลัวแต่ว่าพอเรามีละครของเราออกมาจริงแล้ว
คนดีใจที่คนดูเขาดูที่ผลงานเรามากกว่า
กับละครเรื่องรอยรักแรงแค้นก็ไม่ได้มีแบบ
ไม่ได้มีกระแสที่จะมาแอนตี้หรือว่าอะไร
คือเรื่องนั้นผมเล่นกับปุ๊กลุ๊กแล้วก็กระแสออกมาดีมาก
ไม่กลัวหรอกจริงแล้วผมว่าเราทุกคนนะควรจะพิสูจน์ตัวเองมากกว่า
ว่าเราเล่นกับใครก็ได้ครับเล่นกับใครก็คนดูเขาอินอย่างนี้ครับ